สวัสดีครับเช้าวันนี้หลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือเริ่มมีหมอกเข้ามาปกคลุม
นี่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าอากาศหนาวลมเย็นที่แผ่มาปกคลุมเมืองไทยของเราตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ขณะนี้กำลังจะถอยร่นออกไปนะครับสิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือความชื้นซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญทำให้เกิดหมอกแบบนี้นั่นเอง
ดังนั้นในระยะนี้ใครจะเดินทางใช้รถใช้ถนนก็เพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
ส่วนนี้เป็นภาพรวมสถานการณ์ฝนในช่วงที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าตอนบนจนถึงตอนล่างเลยนะครับฝนในเมืองไทยของเราหายไปเกือบหมดครับเพราะว่าอากาศเย็นนั้นดันฝนลงมาปกคลุมแถวอินโดนีเซียซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าหลังจากนี้นะครับก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เป็น อากาศเย็นสีม่วงๆนะครับก่อนหน้านี้จะสังเกตว่าลงมาลึกเลย

คลื่นจะอ่อนกำลังลงครับฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ส่วนฝั่งอันดามันครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะตกบริเวณตอนกลางของภาคก็ตกนิดเดียวนะครับประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรกรุงเทพมหานครคงต้องเตรียมรับมือกับฝุ่นละอองต่อไปนะครับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนเล็กน้อยอุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับยังไงช่วงนี้
เปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ